อ่านข่าวนี้ ยี่สิบสอง เดือน สอง ปี สองพันยี่

เลยนะเขารายงานว่าหากจะเขียนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ย

วันนี้เป็นวันที่เลขสวยที่สุดในรอบร้อยปี

หากเขียนวันที่ยี่สิบสองเดือนศูนย์สองสองพันยี่สิบสองเนี่ย

เขาอาจจะสามารถจากหลังไปหน้า

หรือหลังมาหน้าเข้ามาตรงกลาง

คือสองสองศูนย์สองลบสองศูนย์สองสองนี่ไง

กว่าจะวนไปอีกนี่คืออีกสองร้อยปีกว่าจะได้เลขแบบนี้นะพี่

ไม่เห็นมีไม่เห็นมีแอปพลิเคชันไหนขายของเลยแม่

มันจะต้องแต่มันต้องวันเดียวกันเดือนเดียวกัน

ซึ่งนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เขาบอกว่าหายากสองครั้งซ้อน

กันว่าการอ่านจากหลังมาหน้าหรือจากหน้าไปหลังเนี่ยโดยจะเกิดปรากฏการณ์สองครั้งซ้อนเช่นนี้อีกครั้งหนึ่งแปดกุมภาพันธ์สองพันแปดสิบ ในรอบร้อยปีเนี่ยแหละ อยู่ถึงไหมแม่ สองพันแปดสิบแม่อยู่ถึงไหม อายุเท่าไหร่อะ สองศูนย์แปดศูนย์นี่สองศูนย์สองสองใช่ป่ะคะ อีกหก
แองจี้ ไม่ น่าจะถึงร้อยแปด ฉัน ก็ไม่ถึง ฉัน ก็ไม่ถึง เดี๋ยว เราจะ อยู่ถึงอุ้ยหนูไม่ถึงแน่หนูก็ ไม่น่าจะถึงอะ แตะร้อยเด้อ เกินครึ่งชีวิตแล้วนะ พี่ของเราเนี่ย สองสองพันแปดสิบตอนนี้สองพันยี่สิบสองก็อีกหกสิบกว่าปีไหมหก สิบแปดปีเธอถึงเหรอ เธอถึงเหรอ ทะลุร้อยอยู่นะเอาหกสิบกู ก็ไม่ถึง อีบ้า อุ้ยบวกกับอายุที่ เรามีอยู่ไง บวกไปอีกอะมันก็ จะเกินแล้วอะหกสิบแปดเธอบวกกับอายุตอนนี้ไปสิ โอ้กูไม่อยู่ถึงนะแองจี้ คุณแม่ก็ร้อยกว่า โอ้
มันอาจจะถึงแม่อาจจะมียาอมตะ แต่เขาบอกว่าอีกหน่อยเขาบอกคนเราอายุเจ็ดสิบแปดสิบจะเป็นเรื่องปกติ คนเราจะไปตาย หมายถึง

๒๕๘๐ตัวนี้๒๕๒๒ก็อีก๖๐ปี

อายุทะลุร้อยเนี่ยเรื่องปกติของเขาเขาอายุยืน นั่นน่ะสิ ใครจะอยู่กับเราก่อนดีกว่าทะลุ ร้อยไปเนี่ย ใครจะอยู่ กับเรา แต่แต่อยู่แล้วเราไหวกันใช่ไหม ก็นั่นแหละคือคำถาม โอ้ จริงโอ้คำถาม ที่น่า กลัวใครจะอยู่กับเรา

แต่คุณแม่ก็เข้าธรรมะเหมือนกันแต่แม่ไปทางมูก่อนไง

แต่อย่างน้อยแม่เข้าไปแล้วครึ่งหนึ่ง

พี่เมย์มีสามีพี่เมย์พูดได้สิ อ้าวตายแล้วคุณ เหมือนฉันเนี่ยทุกวันเนี่ยเออเมื่อก่อนฉันเคยหลงรักผู้ชายคนนี้
แทบตายทำไมเดี๋ยวนี้มันเย็นกว่าฉันอีกวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้ฉันไม่อยากมีความรักเว้ย คุณแม่ก็ดูแลตัวเองอยาก
เราดูแลตัวเองเนาะจะได้สวยตลอดไปคุณแม่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา